คือผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่บ้านเพียงลำพัง
และทีนี้มีชายแปลกหน้าบุกเข้ามาในบ้าน
เธอไว้หวังจะข่มขืน
โชคดีที่เธอยังตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ

เพื่อนบ้านบุกเข้ามาในบ้านมาช่วยเหลือเลย
เพื่อนบ้านคนเสื้อสีขาวบุกเข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนคนที่มาก่อเหตุนี่คือชายเสื้อดำ
ที่ถูกนั่งถูกจับแล้วก็มัดนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของวันนี้นี่เอง
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ได้รับแจ้งเหตุแล้วว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลปากภูนอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชหวังจะข่มขืนหญิงสาวเจ้าของบ้านนะครับ
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียหายเป็นหญิงสาววัยสามสิบหกปี
มีอาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะครับ
โอ้โหเธออยู่ในสภาพหน้าตาตื่นแล้วฮะ
ตามร่างกายมีรอยมีรอยเขียวช้ำมีแผลถลอก
แล้วก็มีร่องรอยการถูกมัดมือมัดแขนไว้ด้วยนะครับ
ก็นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คือบ้านของเธอเป็นบ้านแฝดสองชั้น
พบว่ากระจกบานเกร็ดชั้นล่างด้านหลัง
ซึ่งอยู่ติดกับประตูด้านหลังถูกรื้อและประตูด้านหลังเปิดอยู่
ส่วนที่ชั้นสองของบ้านมีร่องรอยเรื่องของการต่อสู้
เพราะข้าวของล้มกระจัดกระจายเหมือนกันนี่
เธอมาพามาดูด้านหลังบอกเนี่ยเจ้าผู้ชายคนนี้เจ้าโจรมันเข้ามาทางนี้ค่ะ
คุณตำรวจคือมีแต่บานเกร็ดนะครับไม่มีเหล็กดัด
แล้วมันก็คงพังบานเกร็ดแล้วก็เปิดประตูเข้ามาได้นะครับ
ส่วนที่ลานข้างบ้านเนี่ยชาวบ้านและตำรวจสายตรวจ
ควบคุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุเอาไว้ได้
คนร้ายก็คือนายยุทธนาคงนกอายุ สี่สิบห้า ปี
ทำงานรับจ้างมีอาชีพเป็นช่างเชื่อม
อยู่ที่อู่แห่งหนึ่งในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
และที่สำคัญคุณมีบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของหญิงสาวผู้เสียหายด้วย
ถ้านับเอาจริงก็เหมือนเพื่อนบ้านกันเลยนะฮะ

หญิงสาวผู้เสียหายก็ตื่นนอนมาแล้วเพราะเช้ามืดแล้วนะครับ
แล้วก็เธอตื่นลงมาจากห้องนอนชั้นบน
เข้าห้องน้ำที่ชั้นล่างของบ้าน
แล้วก็หลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จในห้องน้ำนะ
ก็จะเดินกลับขึ้นไปที่ชั้นสองเพื่อนอนพักต่ออีกนิดหนึ่ง
ปรากฏว่าคนร้ายแอบลักลอบเข้ามาในบ้านก่อนหน้านี้แล้ว

อยู่ชั้นสองแล้วใช้มีดจี้บังคับเธอ
และมัดมือเธอด้วยนะครับ
อดจูบรูปคลำผู้เสียหาย
ผู้เสียหายพยายามขัดขืน
ผู้เสียหายได้ร้องตะโกนขอให้คนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
คนจะข่มขืนอะไรอย่างนี้ตะโกนออกมา
โชคดีครับที่นายธรรมรงศรีอุดม
ซึ่งอยู่บ้านติดกันเป็นเพื่อนบ้าน
เขาได้ยินเสียงแววนี่พี่ผู้ชายคนนี้เสื้อสีขาวเนี่ย
ได้ยินเสียงแววบอกผมได้ยินเสียงเหมือน
เสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ผมก็เลยเอกใจผมเปิดประตูเปิดหน้าต่างออกมาฟัง

บุกเข้ามาที่บ้านของผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
ทีนี้ผมมองหาช่องทางที่จะเข้าบ้านนี้
ปรากฏก็ไปข้างหลังไปข้างหลังซึ่งประตูมันเปิดอยู่
โจรมันเปิดไว้ผมก็เลยบุกขึ้นไป

คนร้ายขู่ผมว่าไงรู้ไหมคนร้ายถือมีดด้วย
บอกว่าขึ้นมาทำไมเรื่องของผัวเมีย
ถ้าขึ้นมาตรงนี้มาช่วยเนี่ยเดี๋ยวจะแทงผู้หญิงให้ตายเลย

ฟังเสียงพลเมืองดีกันหน่อยนะฮะ
ได้ยินเสียง เด็กผู้หญิงร้องแล้วก็เดินออกมาดู
ก็เห็นว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย ผู้เสียหายเขา ร้องว่า ช่วยขึ้นมาหน่อย

ก็เลยพยายามหาทางเข้าไปแต่ปรากฏว่าประตูข้างหลังมันถูกเปิดอยู่
แล้วก็มีร่องรอยการเปิดทางบานเกล็ดนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปทางผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นมาทำไมเรื่องผัวเมีย
ถ้าขึ้นมาเขาจะแทงอย่างนี้นะครับ
ก็เลยน้องก็จังหวะนั้นก็เห็นน้องผู้หญิงเขาออกมาได้
ออกมาได้ก็ให้ออกมาทางประตูข้างหน้านะครับ
ส่วนตัวผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งออกทางประตูหลังแล้วก็ช่วยกันจับไว้ได้

แต่ผู้ชายคนที่เข้ามาก่อเหตุจริงบ้านก็อยู่ใกล้กันนี่แหละครับ

ของเขาเอาข้าวมาให้ฉันฉันก็เอาข้าวไปให้ตามภาษาเพื่อนบ้าน
นี่นะครับและขณะที่ตำรวจกำลังตรวจที่เกิดเหตุ
แล้วก็ซักถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายและผู้ต้องหา
ปรากฏผู้ต้องหาอ้างเหตุผลต่างนานาเลยนะ
ในการแอบลักลอบบุกเข้ามาในบ้านของผู้เสียหายนะครับ

การที่แอบลักลอบเข้ามาในบ้านคนนี้
ก็เพื่อจะมาขอใช้โทรศัพท์เท่านั้นแหละฮะ
ทีนี้หญิงผู้เสียหายได้ยินดังนั้นแหมตอนแรกจะมาข่มขืนฉัน
แล้วพอบอกกับตำรวจบอกว่าจะมาขอใช้โทรศัพท์
โมโหฮะผู้หญิงผู้เสียหายนะคุณ
กระโดดถีบหน้าผู้ต้องหาเลย
จังหวะหนึ่งขอโทษทีนักข่าวจับภาพแทบไม่ทัน

พนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวนายยุทธนาผู้ต้องหารายนี้ไปสอบสวน
และดำเนินคดีที่สพเมืองนครศรีธรรมราช

จริงผู้เสียหายตกออกตกใจกว่านี้ดีฟอร์อยู่นะ
แล้วก็โมโหด้วยคนร้ายเนี่ยมาอ้างแบบนี้ก็เลยกระโดดถีบซะทีหนึ่ง